ข่าวใส่ไข่

หนูตกหมอน ตกหม

ใช่แล้วหนูต้องหันฝั่งนี้ตลอดเลย

เพราะว่าพี่อุ๋ยนั่งฝั่งนี้หนูนั่งฝั่งนี้

ไม่ได้มันเป็นมันเป็นที่แบบ

ไม่คือหมายถึงว่า คือมันหันได้ค่ะ แต่ว่ามันเจ็บ

พ่นเออหนูกลัวอ่านนิวโชว์แล้วหลับ

ออภัยถ้าวันนี้คอแข็งนะคะไม่ได้ดื่มเหล้า

หันหันทั้งตัวอย่างนี้ จะให้ช่วยเหลืออะไรไหมไหวไหม ได้ค่ะมาวันนี้มีระเบิดที่กระทรวงกลาโหม แต่เขาบอกว่า ใช่ อืม มาแป๊บเดียว
แต่ว่ามันเป็นเหตุไม่ได้เป็นเหตุก่อการร้ายอะไร แต่ว่าเป็นเครื่องปั่นไฟระเบิดนะคะเขาบอกว่ามันมีไฟดับตั้งแต่สิบโมงเช้าแล้ว แล้วเขาก็ให้ทหารเนี่ยไปซ่อม
ซ่อมอยู่สองครั้งสุดท้ายเครื่องปั่นไฟก็ระเบิดตู้มเลยค่ะ
มีแบตเตอรี่เป็นเศษแบตเตอรี่กระเด็นใส่เจ้าหน้าที่ทหารหนึ่งรายด้วยนะคะ
อันนี้ระเบิดในช่วงประมาณเที่ยงหน่อย
ก็ทำให้ที่หัวตาข้างขวารู้สึกว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าสื่อที่อยู่แถวนั้นแล้วก็กำลังพลต่างเขาก็ตกออกตกใจกัน
เพราะอยู่มันระเบิดตู้มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่มดบอกว่าวันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่เนี่ย
มีกำหนดการเดินทางมาประชุมสภากลาโหมพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพด้วย
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานโยธาธิการสำนักงานสนับสนุนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ย
แบตเตอรี่มันบวมเพราะว่ามันเสื่อมสภาพแล้วมันก็เลยระเบิด
ตอนนี้มีการปิดพื้นที่ซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงมีทหารบาดเจ็บด้วย
ใช่ก็คือเขาบอกว่ามันก็เหมือนเหมือนเวลาที่เราเจอเหตุการณ์หม้อแป้งระเบิด
หรือเสาไฟรั่วหรืออะไรอย่างนี้คือมันต้องหมั่นตรวจสอบตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่าแบบเกิดเหตุแล้วค่อยไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม

เมื่อวานนี้อันนี้ของคอรมอลเมื่อวานนี้ อืม
เมื่อวานนี้ขอรมอที่แกออกมาพูดไงไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ทำท่า
เหมือนกันว่าที่คนก็ถามได้ไปดูบอลหรือเปล่า

เมื่อวานนี้ประชาชนใจฟูพอสมควรฮะ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเลิกเลิกตั้งป้อมใส่กันแล้วล่ะที่มร

วันนี้คุณสมชัยศรีสุธิยากรศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา

สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยนะฮะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงการแถลงข่าวของแปดพรรคร่วมตั้งรัฐบาล นะครับ
ว่าหวานไปทั่วจักรวาล ถูก คุยกันได้ไม่ตั้งป้อมแค่เนี้ย หวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยปะ คะ
ประชาชนก็ใจฟูแล้วเขาว่าอย่างนั้น นะครับอย่างแรกเลยเขาสรุปอย่างนี้ เรื่องประธานสภา เรื่องประธานสภาเนี่ยหลังกกตรับ
รองสอสอเหลืออีกสักห้าวันก่อนประชุมนัดแรก

เพราะว่าประธานสภาที่เราอธิบายให้คุณฟังไปว่า
จะต้องมาจากสอสออย่างรัฐมนตรี
ยังมีคนนอกได้ นายกจะต้องมาจากแคนดิเดตถูกต้องไหมฮะเขาก็เลยบอกว่า
เอาละประธานสภาเนี่ยขอให้แบบว่าใกล้ๆเปิดสภา
ให้กรกตรับรองก่อน ให้กรกตรับรองก่อนแล้วห้าวันเนี่ย ค่ะ
ก่อนประชุมนัดแรกเราคุยกันสรุปกันว่าใครจะเป็นประธานสภา
นะประเมินสถานการณ์ตอนนั้นใครได้ใครเสียใครควรขึ้น
ก็ว่ากันด้วยเหตุและผลพักใหญ่ไปคุยกันเอง
แต่นี่เข้าอาทิตย์ที่สามถูกต้องไหมฮะหลังจากที่เลือกตั้งกันมา
ตามกฎของเขาจริงแล้วตามรัฐมนูลเนี่ยก็คือหกสิบวัน
หกสิบวันหลังวันอาทิตย์ที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ย เรา มีเวลาหก สิบวันใช่ค่ะ ก็จะเป็น
สิบสาม พฤษภามิกรกฎา ถูกกกตรับรองปุ๊บ
หลังจากนี้ก็จะเป็นการเปิดสภาเปิดประชุมค่ะ
เปิดประชุมเพื่อเลือกประธานรัฐสภานั่นแหละเราก็ต้องดู
บอกเนี่ยก่อนเปิดประชุมสักห้าหกวันเนี่ยมาคุยกันใหม่ดีไหม
เนาะ สองที่เขาบอกอู้เอกสารหลุดกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ สำหรับโควต้ารัฐมนตรี ซึ่งวันนี้ทุกคนเขาบอกว่า
แต่ละพักบอกเขายังไม่รู้นะว่าโผล่เหล่านั้นอะ
มันหลุดมาได้ยังไงซึ่งยังไม่จริงทุกคนก็ปฏิเสธว่า
ยังไม่มีการแบ่งกระทรวงขนาดนั้นหรอก ตำแหน่งรัฐมนตรี ค่ะ
เลิกเก่งว่าพักไหนได้กระทรวงอะไรกันก่อน ใครในพักได้กระทรวงไหน
ไม่ต้องเรียกว่าใครว่าเตรียมว่าบางคนบอกโอเคว่าที่สอสอเรียกได้ค่ะ
ว่าที่นายกเรียกได้ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าตามหลักรัฐธรรมนูญแล้ว
คุณพิธาคือว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอันนี้คือตามหลัก
ถ้าสมมุติชนะการเลือกตั้ง ถูกต้องไหมฮะแต่ไอ้เรื่องรัฐมนตรีเนี่ย ใช่ค่ะ
เขาบอกใจเย็น อย่าเพิ่งเรียกว่าท่านรัฐมนตรีกันเยอะอืม
อย่าเพิ่งเรียกว่าที่รัฐมนตรีกันเลยอย่าเพิ่งเรียกท่าน
มันยังไม่ได้สรุป ตกลงอะไรกันเลย อ่า ยังไม่สรุป ยังไม่สรุปเลย
ใครอยากแสดงฝีมือว่าเหมาะสมก็มาลงในคณะทำงานเตรียมการนโยบายคือ
อย่างที่เมื่อวานเนี้ยที่เขามีการประชุมกันแปดพักร่วมเนี่ย
เขาก็บอกว่าจะมีคณะทำงานแล้วถูกต้องไหม
ณะทำงานเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องอะไฟฟ้าแพง ค่ะ
เรื่องปัญหาเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับกฎหมายที่จะเข้าสภา
ถ้าเมื่อวานดูเนี่ยที่เขาเซ็นกันประชุมกันออกมา
เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการการทำงาน
เปลี่ยนผ่านเจ็ดคณะเจ็ดคณะ ก็คือเรียนเรื่องเศรษฐกิจและสังคม
เศรษฐกิจสังคมมีเรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่องค่าน้ำมัน พลังงาน
อ่าพลังงาน แล้วก็ เศรษฐกิจ พูดถึงดีเซลที่วันนี้ โอเคแล้ว
เซลของรัฐบาลบิ๊กตูเนี่ยเขาพยุงเนี่ยเดี๋ยวดีเซลมันอาจจะเด้งขึ้นมาห้าบาท
ใช่ค่ะ อืม ถ้าเด้งขึ้นมาห้าบาทเนี้ยซวยแล้วนะฮะ
ทุกอย่างทุกอย่างขึ้นหมด ค่าขนส่ง รวดแน่นอน ค่าขนส่ง
จิสติกทุกอย่างแพงหมดเลย เพราะฉะนั้นก็บอกระวังคืออะอืม
ตรงนี้จะทำยังไงกันต่อไปเนี่ยเขาคณะทำงาน
เขาจะมีคณะทำงานด้านค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลแล้วก็ราคาพลังงาน
เพราะว่ามันหมดเวลาที่บิ๊กตู่อุ้มตอนนั้นถูกต้องไหมครับ
ของของทางด้านพลเอกประยุทธ์เก่าเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
สองเนื่องจากตอนนี้เป็นเอลนิโย โอเคละฝนตกอยู่จริง ใช่ค่ะ
สงสารไอ้มิ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวแกขึ้นรถฉันไปฝังเข็มนะ อืม
คณะทำงานจริงแล้วเขาบอกเตรียมรับมือหรือยังเพราะเดี๋ยวฝนมันจะตกช่วงเนี้ย
แล้วมันจะทิ้งช่วงไปนานเลยครับเพราะปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะ
คณะทำงานก็ต้องเตรียมตัวเลยมันจะไม่ต้องไม่เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมา
จำได้ไหมฮะตอนของคุณยิ่งรักมาถึง ปุ๊บน้ำท่วมปั๊บ อืมค่ะ
อันนี้เราเตรียมไว้ก่อนเตรียมก่อนแต่งตั้งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
คณะทำงานด้านภัยแรงเอลนิโย สาม เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนานแล้ว ค่ะ
เกี่ยวกับการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าตอนนี้มีต่างประเทศเข้ามาดูกันแล้วเหมือนกัน
ใช่เขาลงพื้นที่อยู่เป็นองค์กรต่างประเทศ
ลงพื้นที่อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องทำงานกันตรงนี้อีกหนึ่งเรื่อง
เกี่ยวกับคณะทำงานในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
อืมอันนี้เขาก็เน้นย้ำอยู่แล้วเรื่องการแก้กฎหมาย
ถูกสวสมัยหน้าสวจะยังไงต่อบทบาทของสวคืออะไร
ที่มาของสวคืออะไรก็ต้องดูกันต่อไป
ค่ะนะฮะต่อไปคือคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม
หรือที่ปัญหาที่คนเรียกร้องกันเยอะเหลือเกินคือ

ยาเสพติดเนื่องจากมันหาซื้อง่ายกว่าวิตามินซี
อันนี้เขาก็เตรียมตัวแล้วอันนี้คือของว่าที่

ปืนเนี่ยแม่มันอย่างรายการพี่หนุ่มอันนี้

ก็มันมันก็พูดแล้วก็ใครได้ยินล่ะ

จริงคือมันพูดทุกวันอยู่แล้วแต่แก้ยังไง

ถูกต้องป่ะ แก้ปัญหายังไงอะ ใช่ใช่
ก็ต้องคิดกันไปแต่อันนี้คือก่อนเปลี่ยนผ่าน
ถามว่าอำนาจจริงแล้วก็ยังไม่ได้มีอำนาจ
ในการเปลี่ยนเตรียมไว้ว่าวันหนึ่ง
เขาไปทำงานเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้ว
ปัญหาเหล่านี้มันจะได้โฟลต่อไปเลย
เอาละแล้วก็บอกกำชับ กำชาพลทหาร
ห้ามทำปืนลั่น อันนี้แหละ อ่า

มาจากข้าราชการ ถูก อ้าวน้องไล่ไปเลยกราดยิงทั้งหลายอะ ห้ามทำปืนลั่น

แองจี้มาพูดถึงปืนประดิษฐ์ปืนที่หาซื้อกันง่าย อ่าค่ะ
แต่ทั้งหมดไอ้เหตุการณ์ใหญ่ทั้งหมดวันนี้เขา
ว่าเหตุการณ์ใหญ่ป่นทองหรือกราดยิงอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เวย์ ในเครื่องแบบ
แล้วอาวุธที่ใช้มาจากไหน

แล้วเขาบอกอีกฝ่ายนึงจะนึกเองว่าเออยิงก่อนข้าจะตอบยิง
เดี๋ยวมี ไม่ได้ทาปากเธอ ซีดเหรอ อ๋อไม่ได้ทาปาก

อะไรนะอ่านข่าวอยู่เขาฟังอยู่

ไม่ได้อยู่

เออ ได้อยู่ไหม

เขาบอกว่าตอนเนี้ยต้องต้องเข้าใจแม่ทัพต้องเข้ามาเอ่อ

อะไรเอออะไรอย่างนั้นอะก็หวานชื่นแล้ว
เดี๋ยว แล้วตรงนี้โนโตไหม ตรงนี้คิมิโนโตไหม

วันนี้สิ่งที่พักเก้าไกรควรจะทำคือ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ต้องหาเสียงกับวุฒิสภา

ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดขึ้นแล้ว
เราไปเอ๊ะมันมีอะไรก่อนหรือเปล่า

อืมอ้าวโอเคนะครับ ไปดูเรื่องของสวยนะฮะ
คือพบตรเนี่ยรับว่ามีสวยสติ๊กเกอร์จริงนะครับ
สอบ สิบห้า วันเนี่ยรู้นะฮะแล้วก็มีการสั่งตั้งชุดเฉพาะกิจปราบปรามด้วย
คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้า
สวยสติ๊กเกอร์นะฮะระบุว่าจากผลการตรวจสอบเบื้องต้น
ก็พบว่ามีสวยสติ๊กเกอร์จริงนะฮะซึ่งตนเองอะ
ก็ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อเป็นข่าวผมเองก็รีบตรวจสอบนะครับ
โดยเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะทำให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
รวมถึงมีคำสั่งครับให้ภูมิกับการตำรวจทางหลวง
ย้ายมาช่วยราชการเพื่อความโปร่งใส หากสืบสวนและขยายผลไปถึงผู้รับผู้ให้
ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาด
เมื่อถามว่าการที่มีสวยจริงใครเป็นคนจ่ายสวยใครเป็นผู้รับสวย
ทางฝั่งของพบตรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอรอผลการตรวจสอบซะก่อน
ถ้ามีสวย ผู้ที่จ่ายคือขนส่ง ผู้รับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ซึ่งจะต้องนำรายละเอียดเนี่ยมาสรุปผลกันอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงมีการตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาสอบสวนหากมีจุดไหนที่ปล่อยปละละเลย
หย่อนยานก็จะต้องรับผิดชอบในความบกพร่องนั้นด้วย
ถ้าประชาชนพบเห็นหน่วยไหนยังปล่อยให้มีก็ขอให้รีบแจ้งเบาะแสเข้ามาทันทีนะฮะ

แล้วก็มีจริงก็ได้สั่งการให้จเร รีบไปดำเนินการซึ่งท่านจเรก็บอกว่าจะทำให้เสร็จภายในสิบห้าวันถ้าสืบสวนขยายไปถึงผู้รับผู้ให้ใครที่เกี่ยวข้องกับทางผิดกฎหมายก็ต้อง ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับเรื่องนี้ครับมีความผิดทั้งอาญาทั้งวินัยด้วยนะครับ

แล้วว่ามีสวยจริง คือคือคือคือจริง
ให้ย้าย เอ่อให้ย้ายตัวท่านเองออกมาเพื่อความโปร่งใส เอง อืม
คือเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยก็แน่นอนครับ
มีประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะแยะมากมาย
ก็ขณะเดียวกันนะครับทางคุณวิโรธ
ท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ได้มีการเสนอแนะนะฮะเกี่ยวกับการตรวจวัดน้ำหนักรถบรรทุกขณะวิ่ง
ไม่ว่าจะอาจจะพิจารณาใช้น้ำหนักเฉลี่ยต่อล้อ
มาเป็นเกณฑ์แนวทางนะฮะในการใช้น้ำหนักรวม

โดยพิจารณาตามจำนวนล้อและปัจจัยนะครับ
เพราะปัจจัยนะฮะที่ทำให้ถนนชำรุดก็คือ
น้ำหนักเฉลี่ยที่ถ่ายลงมาที่ล้อนะฮะ
คือความปลอดภัยด้วยถูกต้องไหมล่ะเนี่ย

เขาก็เห็นสติ๊กกงสติ๊กเกอร์กันเยอะนะ
มีคนบอกว่าก็เคยเห็นบางคนก็บอกไม่เห็น

สวยเนี้ยมีมานานมากเป็นสิบสิบปีแล้ว

ไม่แต่รู้อาจจะแต่เราไม่รู้ว่า
จริงแล้วสติ๊กเกอร์มันคืออะไร
มันแปลว่าอะไรไงเรานึกออกปะล่ะ
ก็ถ้าสมมุติครั้งนี้คุณวิโรธก็ออกมาพูดว่ามันคืออะไร
แล้วคนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์นี้

อืมก็เก็บรายเดือนอะรายเดือนต่อต่อเดือนต่อคันใช่ไหมคะ

ซึ่งแต่ละป้ายจะต้องเปลี่ยนไปทุกเดือนนะฮะไม่ใช่เดือนนี้แล้วจะอยู่ยาวไม่ใช่
เขาบอกมันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนอันนี้ทาง ทีม ทีมข่าวไทยรัฐเนี่ย
เขาก็พยายามทำมาว่าป้ายก็จะมีการเปลี่ยนไปทุกเดือน
เขาว่าอย่างนั้น นะจะมีตั้งแต่กระต่ายแอป แอปเปิ้ลมีแพนด้งมีแพนด้า
ซึ่งอันนี้ก็ต้องดู นะฮะ

เอาขึ้นมาหน่อยสิอืม เนี่ย เขาก็บอกราคาค่าธรรมเนียมเนี่ย
คันละสองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนเห็นป่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นสติกเกอร์นี้
เกอร์ที่เป็นรูปประเทศไทย จะวิ่งได้แบบระยะสั้นระยะยาวข้ามจังหวัดหรือในพื้นที่ที่มีปัญหาเรียกตรวจอะไร ซึ่งมัน
ทุกเขาบอกตกใจนะฮะ หนึ่งตันเท่ากับกี่กิโล พัน กิโล นะเมื่อกี้ถึง คิดดูว่าเจ็ดสิบ ถึงหนึ่งร้อยกิโลพันค่ะเจ็ดสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ
หมายถึงว่าจะแบกอะไรกันนักหนา ถนนก็ต้องซุดเนาะ ถนนก็ต้อง หมื่น เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยตัน หนึ่งร้อยตันเท่ากับ หมื่นกิโล
แล้วถนนก็ซุดถนนซุดก็เอางบไปซ่อม เนี่ยดูสิ มันจะมีระยะสั้นระยะยาวอีก
คือมีวิ่งวิ่งได้เฉพาะในจังหวัดของตัวเอง กับวิ่งได้ข้ามภาคอีกคือ
ว่าตัวอันนี้ใช้ได้สำหรับแบบโซนภาคอีสานโซนภาคเหนือโซนภาคกลางอะไรอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกบางคนบอกเขารู้มาแต่บางที
ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นอย่างคุณเช้าบอกอ๋อเวลา
เข้าไปมอเตอร์เวย์เขาเห็นประจำนั่นแหละ อืมก็มีคนเห็นนั่นแหละว่าสติ๊กเกอร์เหล่านี้มันมีจริงๆซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บมีการเอาไปปล่อยป่าด้วย ส่งส่งน้องคืนสู่ป
เพราะมันเป็นรูปกาตรงกาตายรูปหมีแพนด้งหมีแพนด้าก็เลยส่งคืนคืนสู่ป่ากัน อะโอเค นะครับ มีแต่คนถามประเด็นนี้มาบอกวันนี้โหนกระแสเป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม เล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็ก็
ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องราวของของ เมื่อวานคนตามดูกันตลอดทั้งวันเลยอะค่ะ เมื่อวานเคสเนี้ยคนตาม ฮะ เคสนี้ใช่ไหมฮะก็
ก็คือทางฝั่งของคุณกมลพรใช่ไหม เออรู้สึกว่า ค่ะ
คือตัวตัวคุณกมลพรเองเนี่ยก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่ง

ซึ่งซื้อมาจากทางฝั่งของกรมคับคดี
ซึ่งทางฝั่งของคนที่ถูกยึดบ้านไปเนี่ย
ก็คือทางฝั่งของลุงเดชา

พอลุงเดชาเนี่ยคือแกขาดแกขาดขาดต่อกับแบงค์เนี่ย
คือเรื่องของเรื่องคือบ้านหลังนี้ลุงเดชาผ่อนแบงค์อยู่อะค่ะ
คืออย่างนี้ลุงเดชาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ

ปุ๊บเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งลุงเดชาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าขาดส่ง นะฮะ

ก็เลยเหมือนกับถูกแบงค์เนี่ยฟ้องแล้วก็ยึด
พอยึดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการพิทักษัพบังคับคดีต่างนานา

คือเอาเสร็จแล้วก็เอาไปขายทอดตลาด นะฮะ อืม
ทีนี้ โดยบริบทแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในข้อกฎหมายของของทางฝั่งของกรมบังคับคดีเนี่ย
คือเขาไม่ใช่เขาไม่คือเขาเขาไปขายอยู่ที่เจ้าของก็ไม่ได้ยินยอม ถูกไหม

เพราะกรมบังคับคดีเพราะว่า มันเป็นการบังคับ แต่เหมือน
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์หรอกที่ว่าคือเหมือนกับว่าเขาจะไปไล่หรือไปอะไร

คือเหมือนกับว่าคือตอนเอาถ้าความเข้าใจมินตอนแรกคือเหมือนกับว่าพอเราขาดส่งเสร็จปุ๊บแบงก์ก็เลยมายึด

ก็ยึดบ้านหลังเนี้ยออกมาขายทอดตลาด เออ แล้วทีเนี้ยบ้านหลังเนี้ยจริงๆเนี่ยก็ยังจะถือว่าเป็นบ้านของทางฝั่งของ ของลุง เดชาอยู่ในช่วงแรกจนกว่าที่จะ มีอื ม ลุง เดชา อ๋อ
คนมาซื้อแล้วก็เหมือนแบบ จ่ายเงินเข้ามา มันก็จะขาดจากลุงเดชา นึกออกไหมฮะเสร็จแล้วพอเงินมันเหลือเท่าไหร่ อ่า อ่า
ก็จะต้องมีการทอนให้ลุงเดชา

ใช่ เพราะมันเออ ใช่ ใช่เพราะมันเกินไงมันเกินจากที่เขาไป วาง วางไว้ อ๋อโอเค โอเค
สมมุติว่าลุงเดชาติดสมมุตินะที่ต่างสมมุติติดหนี้อยู่ ห้าหมื่นบาท
แล้วเขาบังคับคดีเขาขายไปได้แบบหกหมื่นบาท
มีส่วนต่างมาหมื่นนึงก็ต้องให้ลุงเดชาเข้าไปอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของทางฝั่งเอ่อ

คือกรมบังคับคดีเนี่ยก็
จริงไม่สามารถที่จะไปไล่ ลุงเดชาออกได้ อืมไม่มี

แต่ทีนี้เขาก็มีข้อกฎหมายของเขาเหมือนกัน

หลังจากที่มีคนมาซื้อบ้านหลังนี้ไปแล้ว

สิทธิ์ทั้งหมดมันจะขาดจากลุงเดชา

คือคุณกมลพรเนี่ยก็เลยก็เลยก็เลย
พยายามจะไปพูดคุยกับลุงเดชา

จะขอลื้อบ้านหลังนี้ต่อจากทางฝั่งของคุณกมลพรนี่แหละ

ก็พยายามไปติดต่อทางลุงเดชาอยู่ตลอดเวลา

สุดท้ายก็เหมือนกับเป็นการประวิงเวลาไปเรื่อย

ทางคุณคุณอรไทย

ไปร้องเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยก็เขาก็เอาใบใบหนึ่งเนี่ย
วันที่วันที่มีการอ่า ฆ่ากันเนี่ยค่ะ
เขาก็เอาใบนี้ไปเพื่อจะไปบอกว่าเนี่ยเขาได้หมายมาแล้วนะ

อะไรหมายจับบังคับคดีให้ออกนะอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็ก็เกิดเหตุแล้วก็ยิงเสียชีวิต
นั่นแหละทีเนี้ยในมุมของกรมคับคดีอะ
ผมเข้าใจเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าเป็นยังไง
เพียงแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วกรมบังคับคดีเนี่ย
ก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นคนที่ทางต้องต้องต้องมาเหมือนบังคับคดีอะ
เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปไล่ลุงเดชาออกหรอกเนาะ
แต่ว่า มันเป็นกฎหมายที่ถูกเขียนขึ้นมาในปี
ศูนย์คือเหมือนกับแก้กฎหมายปีปีหกศูนย์ทีเนี้ย
ผมก็เลยมีการพูดคุยกันว่า เอ๊ะแล้วมันมันเป็น
คือสังคมมันก็ประชาชนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วทำไมอะถึงไม่มีการหาเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ
ข้อยุติยุติอย่างเช่นว่าเปลี่ยนข้อกฎหมาย
อะไรก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยคุณสามารถที่จะแบบ
เอาคนที่อยู่เป็น เป็นลูกหนี้เนี่ยออกไปก่อนได้ไหม ออก
คือไม่ได้ผลักภาระไปให้เจ้าของใหม่ไว้
ใช่แต่ทีนี้มันก็จะมีสองมุม
มุมนึงเนี่ยเขาก็คิดอย่างตัวพี่
อีกมุมนึงเนี่ยเขาก็จะมองว่าจริงมันคือข้อกฎหมายที่เขาวางไว้แบบนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าทางฝั่งของกรมบังคับคดีเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบ้านอะ

เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ลูกหนี้ออกอะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสองมุมมอง
ก็คือเจ้าของใหม่ นั่นแหละ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้
วันนี้พี่ก็แสดงความคิดเห็นก็บอกว่าเออเนี่ย
เขาก็มองว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณถึงแบบจะขายบ้านออกไปแล้วคุณไม่เคลียร์ออกไปซะก่อน
มันสามารถที่แบบว่าจะไปแก้กฎหมายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะนอนกฎหมายนอนกอดกฎหมาย
โดยที่แบบปรากฏกฎหมายเนี่ยมันไปไปมันเอื้อประโยชน์ประชาชนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย

ที่พร้อมขายจริงแบบนั้นถูกป่ะคะ

จริงมันเป็นหน้าที่แบงค์ไหมพี่หนุ่ม

ถ้าเกิดว่าแบงค์เป็นเจ้าของแล้วแต่ว่าแบงค์อาศัยอำนาจของ
ประชาชนคนที่ไปซื้อเขาก็จะไม่เข้าใจเพราะเขาซื้อจากกรมบังคับคดี

คือ มันก็อาจจะเหมือนกับสมมุติว่าเราไป สมมุติเราไปซื้อแอร์จากจากยี่ห้อหนึ่งผ่านทาง ทางตัวแทนจำหน่าย อ่า

ตัวแทนจำหน่ายเขาก็ต้องไปไปคุยกับทาง ทางแบงค์ ต้น

ของแอนเจ้าของแบรนด์อย่างเงี้ยคืออันนี้คือน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ไง อืมแต่อืม
แต่แต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะอันนี้
แล้วที่ลุงเขาพูดบอกว่าเขาโดนแบงค์โกงอะคะ
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือลุงอะเขาเหมือนกับไปพูดประมาณว่า
เขาเองอะจ่ายเงินให้กับแบงค์มาตลอด

แล้วบางเดือนก็อาจจะขาดไปหรือบางเดือนก็จ่าย
แต่ทำไมเงินถึงไม่ไปถึงแบงค์ก็ไม่รู้น่าจะมีใครที่โกงไป

ทำไมตอนที่แบบเขาจ่ายเงินมาเนี่ย

เงินจากส่วนต่างที่เขาไปขายท่อตลาดมาแล้วถูกไหม
คือวันนี้มันก็มีเสียงทั้งสองมุม
เสียงคนที่เข้าใจในมุมที่ว่าโอเค

มันก็ควรจะต้องเข้าไปช่วยจัดการตรงนี้ไหม
กับอีกมุมหนึ่งก็มองว่าพวกคุณไม่เข้าใจหรือไง
ก็เนี่ยมันคือข้อกฎหมายกรมบังคับคดีเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ
เพราะว่าเขาเป็นแค่กรมบังคับคดีเขาไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เขาไปบังคับเอาบ้านมาเนี่ยทั้งทั้งที่
จริงแล้วเนี่ยทางฝั่งของลูกหนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะยินยอมหรอก
เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปไปไล่เขาออกอะไรอย่างเงี้ย

คือไปยึดทรัพย์สินที่ถูกแบงค์ยึดมาแล้ว
จากที่ลูกหนี้เป็นหนี้อยู่แบบนั้น
คือข้อกฎหมายอาจจะเขียนไว้โดยไม่ได้คิดว่า

เพราะตัวเองไม่ได้ผ่อนแล้วแต่ก็ยังแบบไม่ยอมออกอะไร
ใช่แต่จริงแล้วมันมันก็มีไงเออ

จริงวันนี้เข้าใจกรมบังคับคดีเขาแหละ

ตอนที่แบบเขาไปขอบอกว่าให้ช่วยอะ

ไม่ว่างอะไอ้ตรงเนี้ยงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงแล้วคดีนี้เขา

ท่านก็บอกว่าจริงท่านจริงมันก็มีกรอบอยู่นะ

เนี่ยเอาตำรวจตำรวจเนี่ยไปไปไล่ไปอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะแต่นี่มันปีกว่าแล้วนี่ค่ะ

เพราะเห็นบอกว่ามีแต่คุณกมลพรไปคุยเอง

ก็คงจะต้องดูต้องรับความเสี่ยงด้วยเหมือนกันไง

ว่ามีคนอยู่ไหมบ้านหลังเนี้ย เพราะพี่เพราะพี่ก็เชื่อว่ากรมบังคับคดีเขาน่าจะมีข้อนี้ด้วยเหมือนกันนะว่าเหมือนกับมันก็มีความเสี่ยงอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เราก็ต้องดูให้ให้
ให้ละเอียดด้วยเหมือนกันไง ใช่บางทีบางทีคนที่ทำเขาต้องไปดูก่อนที่บ้านมีใครอยู่ไหมเหมือนเช็คก่อนซื้อ ไม่แต่คิดว่าหลายคนก็คงไม่คิดหรอกว่าก็ในเมื่อบ้านมันประกาศขายแล้วมันจะมีคนอยู่ได้ยังไง
คนก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้น

อ้าวแต่คุณก็ต้องรู้กฎหมายด้วยเหมือนกัน

คือวันนี้พอพูดแทนชาวบ้านอีกมุมเขาก็จะมาว่าพี่แหละ

คือพี่รู้รู้ว่ากรมบังคับคดีเนี่ยเขา
แต่มันเกิดมันทำให้เกิดช่องว่างแล้วมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น

ในการที่แบบจะไปปิดช่องว่างตรงนั้นอะไรอย่างนี้
เพื่อที่ให้ไม่เกิดเคสต่อไปอีก
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบ มันก็ลำบากนะเรื่องละเอียดอ่อนอะ แต่ก็ด้วย
กันทั้งปวงก็คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดคือสิ่งที่ลุงเดชาทำก็คือผิดเต็มประตูอยู่ดี อ๋อแน่นอน
คือไม่ว่าเขาจะถูกสมมุติสมมุติต่อให้ถูกแบงค์โกงจริงก็ตาม

ทำไมลุงเดชาถึงออกมาเรียกร้องความยุติธรรม

พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

พรบออาวุธปืนทั้งครอบครองทั้งยิงทั้งพกพาเลย

เรื่องนี้เขาบอกว่าเขาสูญเสียและเขาอยากได้รับความเป็นธรรม
เขาติดใจคือผู้ชายคนนึงอะค่ะเขามีภรรยาเนาะ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีก็ขออภัยสี่สิบสองปี
แล้วก็เขามีภรรยาภรรยาเขาเนี่ยตั้งคันได้ตั้งท้องอะค่ะเจ็ดเดือน
ก็ไปฝากท้องที่โรงพยาบาลในในอำเภอที่ระยอง
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งประมาณสักยี่สิบห้าพฤษภาคมเขาบอกว่า
เขาปวดท้องหนักมากเลยปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกอะค่ะ
ก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เจาะเลือดวัดความดันอัลตราซาว
บอกว่าเนี่ยเมียคุณมีภาวะเสี่ยงคันเป็นพิษนะ
อาจจะต้องคลอดก่อนกำหนดต้องฉีดยาระงับคลอด
เพราะว่าบางเคสเนี่ยคลอดก่อนกำหนดได้เจ็ดเดือนบางทีก็ออกมาแล้วก็เข้าตู้อบใช่ไหมคะ
แต่ว่าเคสเนี่ยเขาบอกว่าถ้าให้เด็กคลอดออกมาก่อนกำหนดตอนนี้
ปอดจะไม่แข็งแรงก็เลยให้ฉีดยาระงับคลอด
เพื่อเหมือนกับรอเวลาให้สักแปดเดือนเก้าเดือนแล้วค่อยคลอดออกมา
ซึ่งยาระงับการคลอดเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องฉีดสี่เข็มห่างกันสิบสองชั่วโมง
ก็เข็มแรกฉีดยี่สิบห้าพฤษภาคมหกโมงเย็น
เข็มที่สองฉีดวันที่ยี่สิบหก หกโมงเช้า
เข็มที่สามวันที่ยี่สิบหก หกโมงเย็น
แล้วก็เข็มที่สี่วันที่ยี่สิบเจ็ด หกโมงเช้าห่างกันเข็มละสิบสองชั่วโมง
แล้วเขาก็ให้ภรรยาของผู้ชายคนนี้นอนรอดูอาการอยู่ในห้องเตรียมคลอดตลอด

ทีนี้เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
อยู่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำเภอโทรมาหาเขาบอกว่า
ไปที่โรงพยาบาลด่วนเลยแบบคือต้องส่งตัวภรรยาคุณจากโรงพยาบาลอำเภอไปโรงพยาบาลจังหวัด
เขาก็ตกใจเขาก็รีบไปปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ย
คือคุณหมอเอาภรรยาเขาเข็นออกมา จาก ห้องห้องแรกอะ

กลับมาที่ห้องเตรียมคลอดแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ

ไปถึงโรงพยาบาลจังหวัดคุณหมอเอาเข้าห้องฉุกเฉินทันทีแล้วบอกว่า
เมียคุณมีภาวะน้ำท่วมปอดนะแล้วลูกในท้องตายไปแล้ว

แล้วสุดท้ายห้องฉุกเฉินปั๊มหัวใจอยู่สองรอบ
ปรากฏตายทั้งแม่ทั้งลูกช่วยไม่ได้

ชันสูตรผลชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตภรรยาเบื้องต้น
เขาบอกคุณหมอบอกว่าเสียเลือดมากจาก
รกเกาะทะลุมดลูก

อืมเขาบอกเขาติดใจมากเพราะว่าอ้าว
ถ้ามันเป็นภาวะนี้เนี่ยตอนแรกที่เขาไปโรงพยาบาลอำเภอ
แต่แรกที่บอกว่ามีทั้งอันตราซาวน์ทั้งเจาะเลือดวัดความดันอะ
ทำไมไม่เจออาการตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าตั้งแต่ฝากท้องอะ

แล้วก็ลูกเขาที่ลูกที่ไม่มีโอกาสได้ลืมตามาดูโลกด้วย

เขาก็เลยไปร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุล

ก็เลยไปพร้อมกับแม่ภรรยาก็คือแม่ยายใช่ไหมคะ

เบื้องต้นเนี่ยคุณปวีนามีการประสานผู้กำกับสพเมืองระยอง
ให้ผู้เสียหายรายนี้ไปแจ้งความไว้
แล้วคุณปวีนาก็ประสานนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ

ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าจะช่วยตรวจสอบให้

แล้วก็เยียวยารวมถึงหามาตรการป้องกันด้วย

มันเคยมีเคสแบบนี้แล้วที่

แล้วคราวนี้เคสเพิ่งจะมีไปเมื่อไม่นานนี้เอง

เขาเลยบอกว่ามันต้องสอทอต้องลงไปตรวจสอบ

ต้องตรวจสอบเรื่องการทำงานในโรงพยาบาลด้วยว่า

คือเดี๋ยวนี้มันก็น่ากลัว เคยคุยกับหมอที่ทำคลอดนะคะบางทีแบบอ่านข่าวเยอะเคยคุยกับหมอเหมือนกันเขาบอกว่า คนชอบคิดว่า เดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวเยอะ
เมื่อคนไข้อยู่ในมือหมอแล้ว จะปลอดภัยใช่ แต่จริง ๆ แล้วเออแต่จริง ๆ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแบบ มันมัน มันเกิด ขึ้นได้ตลอดเวลาจริง ๆ หรือแม้กระทั่งคลอดก็เหมือนกัน จะปลอดภัย ร้อย เปอร์เซ็นต์ ภาวะเสี่ยง มีความเสี่ยง
บางทีเหมือนเขาบอกว่าบางทีมันก็ห้าสิบห้าสิบจริงนะมัน
ในวินาทีนั้นมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้
มันไม่ได้แปลว่าอยู่ในมือหมอแล้วจะมันจะโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
คนเป็นหมอเองเขาก็แบกความรับผิดชอบตรงนี้เอาไว้ ในทุกเคสเหมือนกัน
แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วย
เพราะว่าเสียทั้งภรรยาแล้วก็เสียทั้งลูกเลย
โอเคขอแสดงความเสียใจแต่อีกหนึ่งเรื่อง
สำหรับสาวกเวลาที่จองบัตรโดยเฉพาะแบ็คพิงเนี่ยก็บอกโอ้โหจะต้อง
เพราะว่าทีมงานทุกคนนั่งหน้าจอเขาบอกมือถือไม่ค่อยรอดด้วยนะ
เพราะเน็ตไม่เสถียรถูกต้องไหม ส่วนใหญ่ไปเน็ตคาเฟ่พี่มด
ต้องไปอยู่คาฟุ้งคาเฟ่ แต่คนที่ถือว่าเก่งมาก เอาเน็ตแรง
เขาถือว่าเป็นเจ้าแม่อีทิเก็ตค่ะโกงบัตรคอนเสิร์ตแบ็คพิ้งเนี่ย
เสียหายหลักแสนนะฮะ เขาก็ไปดูคดีเก่าบอกว่าโอ้โห โกงเหรอ
คดีเก่าอื้อเลยดิสโก้แต่จริงเขาชื่อดิสชื่อน้องดิส
อายุยี่สิบหกปีเนี่ยคือวันนี้ถึงขั้นเนี่ยชุดสืบสวนนครบาน
นำกำลังสืบสวนเนี่ยตามจับกลุ่มนางสาวนัทธริกาหรือดิส
สำหรับการจับกลุ่มเนี่ยเนื่องจาก ล่าสุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ อื
ก็มีชุดลาดตะเวนออนไลน์เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ตำรวจก็มีชุดลาดตะเวนออนไลน์แล้วนะฮะ ค่ะ
ลาดตะเวนออนไลน์เนี่ยเขาได้เบาะแสมาว่ามีการช่อกงบัตรคอนเสิร์ตเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสืบสวนแล้วก็แกะรอยจนทราบว่าเอาละนางสาวนาฬิกาเนี่ยบุคคลตามหมายจับเนี่ย
มีคดี โอคดีอย่างเดียวเลยนะเกี่ยวกับการโกงบัตร กว่าเก้าคดี
สำหรับบัตรคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยนะทำให้เรารู้ว่าโอ้โหความต้องการของบัตรคอนเสิร์ตน่ะ
คนต้องการกันเยอะจริง มันถึงมีอย่างนี้ขึ้นมาไม่มีคดี อื่นเลย ใช่ อืม
มีคดีนี่แหละเก้าคดีเกี่ยวกับการช่อกงบัตรคอนเสิร์ตนี่แหละ
เขาก็เลยนำเจ้าหน้าที่ ไปจับกลุ่มจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปอยู่แถวไมราบ
ตรงลาดพร้าวนี่แหละเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปุ๊บ
ก็ได้เบาะแสจากผู้จากชาวบ้านในพื้นที่
จนกระทั่งจับกลุ่มได้ในอพาร์ทเมนต์แขวงจรเข้บัวเขตลาดพร้าวฮะ
ในการจับกลุ่มเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดว่าตนเนี่ย
หาอาชีพของเขานะ หาเงินได้จากคอนเสิร์ตต่างๆที่จัดขึ้นในประเทศไทย นะฮะอืม อืม
ที่มีคนไทยให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากอืม
ตนเนี่ยเห็นว่าช่องทางหารายได้เนี่ย มันมีจริงๆ เนาะจึง โอเค
ให้เพื่อนเนี่ยช่วยกดบัตรทางออนไลน์ประมาณสองร้อยใบ เก่ง ไหมล่ะพี่ โอ้ โอ้โหเดี๋ยวก่อน กดยังไง อะ ถ้ากดยัง ไง ถ้ากดได้ยังไงบ้า บอกดยัง ไงสองร้อย ใบอะ แล้วกดได้ด้วยเหรอ เก่งด้วย จากนั้นเนี่ย กดได้สองร้อยใบก็จะนำไปขายต่อในราคาใบละ หมื่นห้าถึงสามหมื่น บาท
โอ้โหเชื่อไหม ผู้ต้องการเป็นหมื่นหมื่นคนอะ ไม่ใช่หลักพันนะ คนต้องการเป็นหมื่นคน เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
จากนั้นเขาก็จะเอาลูกค้าเนี่ยมาขอซื้อเจรจาจากตนเรื่อยเลยเกิดความโลภ
อย่างเมื่อก่อนคอนเสิร์ตเราไปดูเนี่ย มัน จะต้องมีบัตรแข็งบัตรอ่อนถูกต้องไหม ยังไม่ได้มาเป็น ใบ ๆใช่
อะค่ะนะฮะจึงมีการนำบัตรที่มีการขายไปแล้วแหมวนหน่อยวนหน่อย
ก็วนกลับมาขายซ้ำให้ผู้มาซื้อเนี่ยจนวันจัดคอนเสิร์ต
ไม่มี ถึงจะรู้เอ้าเก้าอี้เดียวกัน ทำไมหลายคนจังเลย
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะ นางคงตีกันอยู่หน้าเนอะ
เพราะว่าอยากไปดูศิลปิน ฉันก่อนซื้อคนนี้ก่อนซื้อแต่เก่งตรงที่ไหนรู้ป่ะ
อืมต้องเก่งมากนะได้สองร้อยใบอะ จริงค่ะแล้วแล้วผ่านมาเก้าคดี
แล้วยังรอดอยู่ได้เนี่ย เออ แล้วก็ไม่มีคดีอื่นเลย
คดีมาจากบัตรคอนเสิร์ตล้วนเลย ซึ่งเขาทำให้เชื่อว่าเฮ้ย
ตอนเนี้ย เด็กเด็กพวกนี้เขาก็เลยตามตัวเนี่ยหนูก็ซื้อนะ
ตัวนี้หนูก็ซื้อบัตรนี้หนูก็ซื้อบัตรนี้เนี่ยดูสิ
เขาบอกว่าจริงคืออะไรรู้ป่ะ เกิดความโลภ
วันนี้น้องเขายอมรับว่า ก็คือว่าสองร้อยใบขายหมดให้คนอื่นไปละ
สองร้อยใบแต่วนกี่ วน วนใบหนึ่งกี่รอบก็ไม่รู้ล่ะ แต่พอเห็นว่า รายได้มันก็เอามาขายเติมอีกแสดงว่ามิ้นก็อาจจะมิ้นกับหนูอาจจะได้ใบบัตรเดียวใบเดียวกันถูก ปะวนอีก เออถ้าในเคส วันงาน ทุกอย่างมันจะไปเฉลยวันไหนรู้ไหม วันงานว่าเก้าอี้หนึ่งเดียวเนี่ยมันมีคนนั่งกี่คน อืม โอ้ ก็เนี่ยอย่างนี้ก็คือเห็นไหมฮะ วันนี้ทุกรูปแบบ เหมือนอย่างตอนนี้ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่คือบัตรบัตรวอลเลย์บอล เนี่ย ใช่ บี เอ็น แอล ที่จะ อ๋อที่ที่
จัดที่เมืองไทย แต่มันก็ใช่ไหมแบ็คพิงนี่คือความต้องการเยอะมากจริงนะ

โอเคพักสักครู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บอกวันลุ้นแห่งชาติ

มาดูเรื่องราวของ การลุ้นพรุ่งนี้
ค่ะ ลอตเตอรี่ออก การลุ้นพรุ่งนี้นะฮะ เริ่มจากประธานชมรมค้าสลากยันบอก
สวยหวยมีมานานแล้ว อืม ยังไงวะเนี่ย เออ สวย มาทุกสวยเลยตอนเนี้ย
เนี่ยนะครับก็คือจากกรณีที่คุณวิโรจน์นะฮะทางฝั่งของก้าวไกลเนี่ย
ท่านก็ออกมาเปิดโปงนะฮะเรื่องราวของสติ๊กเกอร์รถบรรทุก ปรากฏล่าสุดเนี่ยนะฮะ ทางฝั่งของคุณสำอางซ่อนกลิ่นนะฮะประธานชมรมผู้ค้าสลากรากหญ้าแห่งทั่วไทยเนี่ยท่านเปิดเผยบอกว่าไอ้เรื่องส่วยลอตเตอรี่มีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เริ่ม
การขายลอตเตอรี่เกินราคาเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดของผู้ค้าลอตเตอรี่

ต้นตอเรื่องนี้เนี่ยมาจากการรับลอตเตอรี่ต้นทางเกินแปดสิบบาท
ตนเองนั้นเจอมากับตัวนะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาในลักษณะขอความร่วมมือ
ของความเห็นใจเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่อยากจะทำร้ายผู้ค้าเช่นเดียว
กันเข้าใจว่าหากถูกจับ
ก็เดือดร้อนกันหมดแต่หากเจ้าหน้าที่ไม่จับ
ก็เหมือนการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องมีผลงานเนี่ยส่งนาย
เหมือนกับเป็นการพูดคุยกันมากกว่า

และอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำเนื่องจากแผงใหญ่มูลค่าเยอะ
การดูแลก็ต้องแพงกว่าปกติจึงจำเป็นที่จะต้องมีสติ๊กเกอร์
เนี่ยนะฮะ ซึ่งอันนี้จะเห็นไง
เวลาคนไปซื้อมีคนมองสติ๊กเกอร์เราไม่เห็นคนมองแต่เลข
ที่เมื่อก่อนเราก็เคยนำแต่ว่ามีรูปใช่ป่ะ
จะมีรูปติดตามแผงเรารู้กันอยู่แล้ว
ตอนนั้นเราคิดว่าเขาใบ้หวยนี่ไงวันนี้เราถึงได้รู้ว่ามันคือสวย
แต่พบตรผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นยี่ห้อของแผงที่เขาทำมา น่ะ

เราก็คิดว่าแบบรูปไก่รูปเป็ดรูปอะไรอย่างนี้

เมื่อก่อนเรา ก็เลยคิดว่าติดเพื่อแบบเป็นแบบเครื่องรางอะไรอย่างนี้

เราไม่มีใครรู้มาก่อนแต่เขามันมีมาพบตรออกมายอมรับแล้วด้วยซ้ำไป อืม ว่ามันมีมานานแล้ว อ๋อนี่ไงก็คิดว่าเป็นพวกแบบเซียน

รูปด้วยนะ เขาก็จะต้องจ่ายกันแต่ก็อันนี้คือหลักร้อยถึงหลัก ก็คือจ่ายทุกเดือนว่าอย่าง นั้น
แล้วจ่ายใครอะแม่พี่หนุ่มจ่ายใครอะคะ แองจี้ไม่รู้จริงๆ โอ้ ทุกคนไม่รู้ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ ไม่พี่ไม่รู้ ไม่หนูหนูรู้ว่ามีการจ่ายแต่ไม่รู้ว่าอะจ่ายคือคนที่ได้
ไปถึงขั้นไหนขั้นไหนรับยังไงถูกไหม
ก็ต้องถามแม่ค้าแม่ค้าเขาบอกมีปะล่ะ

เขาบอกว่าเขาจ่ายให้ใคร

บอกว่าเปลือกไข่มันมีสาร ชนิดนึง เออ
ดังนั้น อ้าวแล้วก่อนหน้านี้มันไก่มันจะเกิดมาจากไหน

โอเคไก่กับไข่ ไก่มันเกิดมาจาก ไก่มันเกิดมาจากฟางกับดิน
เห็นป่ะไก่กับไข่อะไรก็ฉันใดฉันนั้นส่งเงินที่ใคร
ก็ไปหาคำตอบนั้นกลับไปก็เถียงกันต่อไปว่าส่งเงินที่ใคร
เอ้า พัก สักครู่ เดี๋ยวกลับมา สามวัน สุดท้ายลดเพิ่ม
นี่นี่วันนี้คุณไอ้หนิงปณิตาทำไมครับ
งปณิตาก็ได้มีการเคลื่อนไหว แต่ปกติทำไมต้องใช้คำว่าเคลื่อนไหว
ก็หนิงปณิตาก็เคลื่อนไหวไอจีทุกวันอยู่แล้ว คือใช่ไหม อะไรนะ
เมื่อวานเขาไปฟ้อง รอไงไม่มาไงไม่มา ตัวเคลื่อนไหวนางก็เคลื่อนไหวทุกวันไหมหนุ่ม
นิงปณิตาเคลื่อนไหวผ่านไอจีทุกวันไหม ทุกวันเราตื่นเต้นไหมเธอ ทุกวันมั้ง
อันนี้เห็นบอกว่าคู่กรณีเคลื่อนไหว คู่กรณีของนางเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอเป็นภาพเหรียญไง
เหรียญมีสองด้านเสมอ นะแล้วก็เข้าไปส่องไอจีสตอรี่ของหนิง แล้ว
มีสองด้านเสมอ ก็ภาพเดียวกันกับทาง
คู่กรณี เห็นมีสองด้านเสมอ
คู่กรณีคือใครวะ ก็นั่นแหละคนอยากรู้
คู่กรณีก็คือก็คือผู้หญิงคนนั้นเหรอ

ซึ่งคุณนายธัญญาคุณนายธัญญาก็ทำทำหน้าที่เป็นทูต

พี่ไม่รู้จักอะ

ว่าใช่เหรียญก็ต้องมีสองด้านเสมอไงไหม

ยายหนิงก็โพสต์ ด้วย คู่กรณีโพสต์ก่อน แล้ว พี่หนิงก็แคปมาโพสต์ต่ออย่างนั้น ป่ะ อ๋ อ ใครโพสต์ก่อน อ๋อคือโพสต์ก่อนห นิงก็เลยโพสต์บ้าง
ก็คือด้วยภาพเดียวกันก็คงหมายว่าเหรียญด้านเธอก็ด้านเธอสิเหรียญด้านฉันก็ด้านฉัน
ไม่ใช่หรอกคือว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบก็ใช่ก็เหรียญก็มีสองด้านเสมอแหละ
ก็ความคือหมายเอาง่ายๆฟังความทั้งสองด้านนะอย่าฟังความด้านเดียวอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

พี่หนุ่มรู้ กวนตีนนั่นแหละ จริงๆแล้ว กวนตีนกันนั่นแหละ จริง
แต่ฉันไม่ค่อยรู้ไงเรื่องนี้อยากจะโทรไปถามหนิงอยู่เหมือนกันเนี่ย
ก็โทรสิ เดี๋ยว

เห็นบอกว่าหวานทั้งหวานทั้งฟินเลยคู่นี้
แล้วก็มีภาพที่ทั้งสองคนไปร่วมงานแต่งเพื่อนของคุณยาย่าที่สวีเดน
หลายคนแซวว่าอันนี้มาออฟเสิร์ฟหรือเปล่า
มาแบบว่าศึกษาไว้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า

ไปแล้วล่าสุดยายาบอกขอปล่อยทีเด็ดจากเกาะกาปรีด้วยภาพสุดแซ่บ

ประเทศไหนก็ร้อนฉ่ามากสวยเซ็กซี่

ก่อนอันนี้ก็เห็นภาพที่เป็นแบบณเดชน์ว่ายน้ำใส่กางเกง
อันนั้นก็ยายาถ่ายป่ะคะ ใช่
ล่าสุดก็ที่อยู่บนทุ่งย่าอะไรไงที่หนุนกัน
นั่นเองจ้ะ ครับ

ขอให้รวยขอให้ถูกหวยถ้าไม่ถูกหวยก็ช่างมันเถอะ
เออคิดเองเออเองบ้างอย่าฟังเยอะ

ไปแล้วนะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา